ข่าวใหญ่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือมันคาบเกี่ยวกันเชื่อมโยงกันนะคะ
เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ไปคาบเกี่ยวกับวงการกีฬาด้วยค่ะ
เพราะว่าทาง ดี เอส ไอ นะคะไปบุกยึดทรัพย์กว่าร้อยล้าน
นะคะคุณผู้ชมของเจ้าของสโมสรฟุตบอล
ซึ่งมีการผัวพันกับแก๊งฟอกเงินค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษตำรวจภาคห้าก็นำกำลังเข้าตรวจค้นและยึดทรัพย์กลุ่มเป้าหมายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
สาม เป้าหมายนะคะ มีหมู่บ้านหรูในตัวเมืองเชียงใหม่ สอง แห่ง แล้วก็ออฟฟิศของกลุ่มขบวนการค้ายา
จากการบุคคลค่ะเจ้าหน้าที่ได้ยึดทรัพย์ของขบวนการนี้หลายรายการนะคะ
อย่างเช่น รถหรูนี่ลัมโบกินี่นะคะพร้อมทะเบียนประมูลมีโฉนดที่ดิน
บ้านหรูและทรัพย์สินอื่นๆรวมๆแล้วเนี่ยมูลค่ากว่าร้อยล้านบาทคุณผู้ชม
ซึ่งทรัพย์สินที่ยึดได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นของบอสตานเจ้าของสโมสรฟุตบอล
ฟุตบอลชื่อดังในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ เบื้องต้นทาง ดี เอส ไอ บอกว่าการยึดทรัพย์ครั้งนี้
เกี่ยวข้องกับกระบวนการฟอกเงินซึ่งใหญ่ระดับประเทศนะคะบอสตานเนี่ยเป็นหนุ่มไฟแรง
ฐานะร่ำรวยคุณผู้ชม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มีการทุ่มเงินจำนวนมหาศาลซื้อสโมสรฟุตบอลทางภาคเหนือจากนักการเมืองระดับประเทศมาครอบครองนะคะ
แล้วก็ทุ่มเงินซื้อนักเตะฝีเท้าดีจำนวนมากเข้าสโมสร
ก่อนที่จะไปเปิดธุรกิจสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายค่ะ นี่แหละค่ะ
แล้วก็ถ้าเราไปดูประวัติก็จะพบว่าเคยถูกจับในคดีมียาอีไว้ในครอบครองนะคะ
รางวัลที่หนึ่งได้รับเงินรางวัลสิบสองล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ก็ต้องบอกว่าคาบเกี่ยวสองวงการนะคะ
ยาเสพติดแล้วก็วงการกีฬาด้วยค่ะ